เพื่อนสี่คนตั้งวงดื่มเหล้านะครับตั้งแต่ก่อนหยุดสงกราน
คุณผู้ชมพอเมาได้ที่เอาละคราวนี้พูดจาไม่เข้า
หูแล้วปรากฏว่านะครับ มีคนเอามีดฟันเพื่อนตาย ล่า
สุดนะครับจับคนแทงได้แล้วไปดูภาพครับ
นี่ครับเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายสุบันปิ่นทองอายุ สี่สิบสี่ ปี
ถูกเพื่อนร่วมงานนะครับคือนายสมปองคงพระพันธ์นะครับ
อายุสี่สิบแปดปีใช้มีดแทงเข้าที่ราวนมด้านซ้ายนะครับ
ตัดคั่วหัวใจเลยจมกองเลือดอยู่สุดท้ายยื้อไม่ไหวครับ
เหตุเกิดที่ลานจอดรถของบริษัทแห่งหนึ่งตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการครับหลังเกิดเหตุนายสมปองอาศัยช่วงชุลมุนหนีครับ
นะครับเขากับผู้ก่อเหตุผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็เพื่อนรวมสี่คนนั่งดื่มเหล้าส่งท้ายก่อนหยุดสงการ
ก่อนจะแยกจากกันนะครับ
พอเมาพอเมาสุบันกับสมปองเนี่ยหยอกล้อกันเรื่องเมียฮะ
จนนายสมปองไม่พอใจจึงมีปากเสียกัน

แต่นายสมปองชักมีดนะครับขึ้นมาแทงจนสุบันเสียชีวิต
ตำรวจสพบางแก้วไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนทราบทิศทางของการหนีของคนร้าย

จนไปจับสมปองนะครับตอนขับรถเก๋งสีดำ
ลงใต้ฮะไปจับได้ที่ถนนเพชรเกษมนะครับ
แถวแถวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี

ซ่อนอยู่ที่ใต้ที่วางเท้าฝั่งที่นั่งผู้โดยสาร
เจ้าตัวรับสารภาพไปดูตอนจับได้หน่อยครับ
คือเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่า
คือผู้ตายนะมักจะพูดพูดจาข่มเหงใจเขา

แต่ก็สุบันเนี่ยนะมักจะพูดจาทับถมทำนองว่าจะแน่ใจได้ยังไง
ผู้หญิงเขาจะดีจริงเนี่ยเขาบอกเขาอดทนมาทุกครั้ง

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกมีดไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรครับดำเนินคดีต่อไปครับ